ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กันหน่อยนะคะ

จำได้ใช่ไหมคะกรณีที่บังฟัส
รวมกับพวกแปดคน

ตอนนั้นคือตายทั้งแปดคนแปดศพเลยนะคะ

วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา

สารชั้นต้นมีคำพิพากษาออกมาแล้วนะ

คือคดีอาญาหนึ่งคือคดีแพ่ง

สารชั้นต้นพิพากษาคือ

ส่วนจำเลยที่เจ็ดถึงแปดเนี่ยนะคะ

สารชั้นต้นพิพากษาจำคุก๑ปีเก้าเดือน

สารชั้นต้นพิพากษาจำคุกสิบสองเดือน

ร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมทดแทน

ไม่ต้องชดใช้เรื่องของค่าสินใหม่ทดแทน

ญาติของผู้ตายญาติของผู้ใหญ่บัตรเนี่ย

ก็เลยให้ทนายยื่นอุทธรณ์

ผู้ร้องเป็นโจทย์ร่วมได้เฉพาะคดีแพ่ง

และสำหรับช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชม

ก็มีคำพิพากษาออกมาแล้ว

เดินทางไปที่ศาลจังหวัดกระบี่นะคะ

หลังจากที่ทนายความของผู้ตาย
ได้มีการยื่นคำร้องอุทธรณ์
คำสั่งในคดีอาญาและคดีแพ่ง

ร่วมกันฆ่าผู้อื่นด้วย
และให้ร่วมชดใช้ค่าเสียหายด้วยก็คือจำเลยที่เจ็ดกับจำเลยที่แปดเนี่ยจำเลยที่หกกับจำเลยที่เจ็ดเนี่ย
ขออภัยจำเลยที่เจ็ดกับจำเลยที่แปดก่อนหน้านี้คือสารพิพากษาไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหาย
แต่ว่าวันนี้ล่าสุดสารอุทธรณ์มีคำสั่งให้ร่วมชดใช้ค่าเสียหาย
สารอุทธรภาคแปดพิเคราะห์ว่าผู้ร้องที่สองถึงที่แปดเป็นโจทย์ร่วมในส่วนของคดีแพ่ง
แต่ในส่วนของคดีอาญาสารชั้นต้นยกคำร้อง
จากผู้ร้องไม่ได้ยื่นขอเป็นโจทย์ร่วมก่อนที่พนักงานอายการจะยื่นฟ้องคดี
โดยพิจารณาเฉพาะในส่วนของจำเลยที่ หนึ่งถึงเจ็ด
ต่อมาญาติได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งสารชั้นต้น
ส่วนอุทธรภาคแปดเนี่ยศาลอุทธรภาคแปดเนี่ยก็เลยมีการอ่านคำสั่งยืนตามคำสั่งศาลชั้นต้น
เมื่อผู้ร้องที่สองถึงที่แปดมิได้ขอเข้าร่วมเป็นโจทย์กับพนักงานอัยการ
ผู้ร้องที่สองถึงที่แปดย่อมไม่มีฐานะเป็นคู่ความ
อันจะมีสิทธิ์อุทธรณ์ในคดี
คำสั่งสารชั้นต้นจึงไม่รับอุทธรณ์ในส่วนของคดีแพ่ง
ให้สารชั้นต้นดำเนินการต่อไปค่ะ